สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้อาจจะพอเห็นแสงแดดได้บ้างนะคะ
หลังจากที่ฟ้าครึ้มกันมาหลายวัน
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฝนจะหายไปเลยนะคะแม้จะลดลงบ้างค่ะ
เพราะว่าในระยะนี้ยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยของเราค่ะ
บวกกับยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดผ่านประเทศไทยหอบนำฝนเข้ามาค่ะ
ถึงแม้ว่ากำลังจะอ่อนลงก็ตาม
แต่ยังทำให้มีฝนอยู่ค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ
ที่ยังคงมีฝนกระจายนะคะเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนสถานการณ์ที่ต้องจับตาก็คือสัปดาห์หน้า
เพราะว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนกลับเข้ามาตกหนักอีกครั้งค่ะ
เนื่องจากในระยะนี้นะคะมีห่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
ที่มีแนวโน้มก่อตัวกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อน

ซึ่งลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นฝนยังตกต่อเนื่องเรื่อยค่ะคุณผู้ชม
เตรียมล่มแล้วก็เตรียมชุดกันฝนกันให้เรียบร้อยค่ะ
ส่วนวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมท้องฟ้านะคะ
เหนือรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เพราะว่าที่นั่นมีแสงประหลาดค่ะนี่เลย
แต่แสงประหลาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาตินะคะ
ซึ่งการปล่อยจรวดครั้งนี้นะคะนับเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ
ที่มีการส่งยานขึ้นไปโดยที่ไม่มีนักอวกาศอยู่เลยค่ะ
ซึ่งยานี้นะคะจะโคจรรอบโลกเป็นเวลาสามวัน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ